ช่วงนี้มาติดตามประเด็นดราม่ากันต่อนะคะ
ต้องแล้วนะซึ่งเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะร้องโดยนักร้องรักไทย
รักความเป็นไทยอย่างคุณเก่งทัชยะคุณเก่งทัชยะ
โดยสถาบันการศึกษาด้านนัตตสินชื่อดังเขาออกมาท้วงติง
ถึงการนำทศกัณฐ์ตัวละครจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์
ซึ่งถือว่าเป็นราชาแห่งยักษ์ทั้งปวง
มาทำกิจกรรมที่มันดูไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่
ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดทศกัณฐ์หยอดขนมครกบ้าง
ขับโกคาร์ดบ้างแล้วก็อื่นอีกมากมายเลยค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะทางพี่ออสบัณฑิตทองดีผู้กำกับเอ็มวีเพลงนี้นะคะ
เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
พร้อมยืนยันเจตนาว่า เอ็ม วี ดังกล่าวจัดทำขึ้นเพื่อต้องการ
กระตุ้นแล้วก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ทางการท่องเที่ยวไทย
ไม่ได้คิดจะลบหลู่ตัวละครในวรรณคดีเรื่องดังแต่อย่างใดเลยนะคะ
อีกทั้งช่วงเวลาของการถ่ายทำก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านนาตสิน
ให้คำปรึกษาชี้แนะอย่างใกล้ชิด
อย่างไรก็ตามค่ะได้มีการเข้าไปพูดคุยกับทางสถาบันดังกล่าวเข้ามาแล้วนะคะ
โดยคาดว่าจะใช้เวลาราวๆหนึ่งสัปดาห์จึงจะแล้วเสร็จนั่นเองค่ะ
วัตถุประสงค์จริงๆเลยเนี่ยที่เราที่เราต้องการถ่ายทอดคือคืออะไรคะพี่
จริงๆวัตถุประสงค์จริงๆเราเราอยากกระตุ้นการท่องเที่ยวครับเราอยากกระตุ้นการ
ให้คนไทยหันมาท่องเที่ยวเมืองไทยให้มากขึ้น
อันนี้ที่ผ่านมามันก็มีภาพยนตร์สั้นมากมายหลากหลาย
ทั้งฝรั่งว่า present ทั้งคนญี่ปุ่น present คนจีน present มาเยอะแยะแล้ว
เราก็มองว่าเออถ้าทำอย่างเดิมๆมันก็เหมือนเดิม
เราก็เลยมานั่งคิดว่าหาหาอะไรดีที่ทำให้คนมาสนใจการท่องเที่ยวเมืองไทย

เราคิดว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ได้ concept ว่าเออถ้างั้น

มาสนใจเรื่องของ การใช้วัฒนธรรมในการในการในการเล่าเรื่อง

กับผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ตลอดเวลาในการถ่ายทำ

รื่องของ โหรโดยตรงท่านท่านก็มาให้คำแนะนำปรึกษาว่า
สำหรับประเด็นนี้ตอนนี้ก็มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
จะมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาบางส่วนให้มีความเหมาะสมนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันก็ไม่ขอออกความคิดเห็นนะ
คือดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนนัตตสินมา
แล้วก็หลายคอมเมนต์หลายข้อความที่ดิฉันอ่านเจอก็มีเยอะมาก
เป็นเรื่องของความเหมาะสมและไม่เหมาะสมที่แต่ละคนจะมองกันไปดีกว่า
ใช่ค่ะแต่คุณออสผู้กำกับเองเขาก็ยืนยันนะคะว่า
วัตถุประสงค์จริงแล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวของเมืองไทยในบ้านเรานี่แหละนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามว่าฉบับแก้ไขที่ออกมาจะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะคะ